เขารวมตัวกันจัดนะงานกีฬานะ
เป็นกีฬาสีในวันเกิดของคุณอ้ำค่ะ
แล้วก็มีการแสดงโชว์ที่เพื่อนเนี่ย
จัดซีนให้เหมือนถูกขอแต่งงานด้วย

ว่าเรื่องแต่งงานไม่ได้อยู่ในหัวจริง
แล้วก็สำหรับของขวัญที่หนุ่มพกให้จะเป็นอะไรนะคะ
แล้วก็ข้อความคนเดียวในใจที่หนุ่มพกอวยพรออกสื่อ
จะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเขินขนาดไหนเดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
ไม่มีค่ะ เพราะเนื้อเพลงเขาก็บอกแล้วว่า
เมื่อไหร่จะได้แต่งสักที เพราะฉะนั้นมันไม่มีค่ะ
ใช่เหมือนเนาะบรรยากาศไฟอะไรอย่างเงี้ยบอกโอ้โห งั้นจากแต่งอินเลยไหมคะอินเลยไหมคะอินไหมคะ ไม่อินซึ้งกับ
เพื่อนมากค่ะ Dream come true นี่คือความฝันของพี่อ้ำ แต่งงานปะคะพี่อ้ำ อะไรก็ได้อะค่ะ

นั้นอยู่ในหัวเลยค่ะก็ดีค่ะ
อืม เหรอคะเหรอคะ เหรอคะ เขินไหมคะ เขินไหมคะแม่ ก็ไม่ไม่เขินค่ะ

ก็ดูกันไปเนาะแหมตอบเป็นดารา

ก็ตอนนี้ก็ดีมากก็ดีขึ้นมากค่ะ

ถูกใจดีค่ะเป็นของใช้ไหมคะพี่อ้ำ
ใช่ค่ะ เขาเห็นว่าเราอยากได้หรือว่า
เขาตั้งใจสั่งทำค่ะพี่อ้ำ

เหินเหินฟ้ามากแม่นะ
ตอนนี้ชีก็บอกว่าแฮปปี้สุดเลยเนาะ